อีกหนึ่งความคืบหน้าที่รายการรถปลดทุกข์ได้นำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นลูกคุณหมอแล้วก็ต้องสูญเสียทั้งคุณแม่และคุณพ่อไป
นำซ้ำตอนนี้เธอยังเป็นโรคลมชักด้วยนะคะ
ดิฉันและทีมงานรถปลดทุกข์ลงพื้นที่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ไปคุยกับน้องแล้วก็ได้เห็นว่าหลายหน่วยงาน
ตอนนี้ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนการศึกษาเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ

วันนั้นเห็นคุณไปอยู่น้องแล้วก็ยิ้มแล้วนะ
คุณย่าเขาก็ยิ้มนะรู้สึกไงบ้างคุณ?
มีความสุขแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับน้อง
ล่าสุดเป็นข่าวดีค่ะก็คือว่าน้องจะได้รับการช่วยเหลือ
เรื่องของการดูแลโรคลมชักแล้วด้วย
เราติดตามเรื่องนี้มาให้ทราบกันนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์โชคชัยมานะดี
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกบินบุรี
เดินทางไปเยี่ยมน้องไอซ์และนางบุญนาคจับสอนทิพย์
เป็นคุณย่าของน้องไอซ์ที่บ้านเช่าในตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
พร้อมทั้งนำข่าวดีมาแจ้งว่า
ทางโรงพยาบาลกบินบุรีได้รับการประสานงาน
จากสถาบันประสาทพญาไทย
มาพูดคุยและนัดหมายกับน้องไอซ์
เนื่องจากว่าทางสถาบันนั้นมีความประสงค์จะดูแลรักษา
ให้กับทั้งสองคนฟรีคือทั้งคุณย่าและคุณหลานเลย
โดยเฉพาะน้องไอซ์นะคะที่เป็นโรคลมชัก
ทางสถาบันประสาทก็จะรักษาอาการนี้ให้หายขาด
ซึ่งจะมีการรักษาแบบครบวงจรในเรื่องของโรคลมชัก
และจะสามารถทำให้น้องไอซ์นั้นหายขาดได้โดยวิธีการผ่าตัด
เบื้องต้นก็จะต้องตรวจดูว่าจะต้องผ่าตัดหรือว่าใช้ยาควบคุมอย่างไร
โดยสถาบันประสาทพญาไทยนั้นจะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น

เป็นการให้บริการแบบฟรีรักษาให้น้องหายเลยนะคะ
และล่าสุดอีกก็คือวันพรุ่งนี้เช้า
ทางโรงพยาบาลกบินบุรีก็จะนำรถมารับน้องไอซ์

เดินทางไปส่งที่สถาบันประสาทพญาไทย
เพื่อให้ทางสถาบันนั้นตรวจและก็รักษาน้องไอซ์ต่อไป
โอ้โหเรื่องราวชีวิตของน้องไอซ์เนี่ยนะ
นอกจากคนในโลกโซเชียลจะให้กำลังใจแล้ว

แล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปให้น้องไอซ์เยอะเหมือนกันนะครับ